มาถึงอีกหนึ่งเรื่องสุดทนนะคะภรรยาสามีคู่นี้เขาอยู่กินกันมาสิบปีแล้วก็มีลูก
แต่พันรยานี่นะคะบอกว่าทนสามีไม่ไหวแล้วเนี่ย
ดมกาวต่อหน้าลูกแล้วเพื่อนบ้านเองที่อยู่ระแวกเดียวกันเขาก็กลัวไงว่า
ดมกาวแบบนี้จะไปก่อเหตุภรรยาก็เลยแจ้งตำรวจนะให้มาดำเนินคดีเลย
ตำรวจสายตรวจโรงพักบ้านบึงเดินทางไปตรวจสอบบ้านที่หมู่บ้านเอื้ออาทร
ตะบนบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะคะ
หลังจากได้รับแจ้งว่ามีชายคนนึงพฤติกรรมแบบเหมือนลอยตาขวางพูดจาคนเดียว
พอไปถึงก็เจอผู้ชายคนนี้แหละรูปร่างผอมสูงไม่สวมเสื้อ
ในมือเนี่ยนะคะมีกาวที่แห้งเกลอะกรังอยู่ทั้งสองข้างเลยเรียกว่าหลักฐานคามือเลยเนี่ยนะคะ
ทราบชื่อคือนายวิชาญจอดสันเทียอายุสี่สิบเก้าปีเป็นชาวอุบลราชธานีค่ะ
และตรวจสอบเพิ่มเติมภายในบ้านก็พบเด็กชายอายุสี่ขวบสิบขวบและสิบสองขวบอยู่ด้วย
นายวิชาญก็ให้การกับตำรวจนะคะบอกว่าเพิ่งพ้นโทษมาสองวันเท่านั้นในข้อหารักทรัพย์
แล้วก็ยังเหลือลงอาญาอีกสองปีที่ต้องไปรายงานตัวต่อสาร
หลังจากออกจากคุกมาก็เดินทางมาตามหาภรรยาทราบว่ามาทำงานในพื้นที่บ้านบึงนี่แหละ
ตามหาจนพบแล้วก็ติดตามขอมาอยู่กับภรรยา
วันเกิดเหตุค่ะตอนเช้านายวิชาญก็ออกไปหาสมัครงานแต่ก็ไม่มีคนรับ
ไม่มีใครรับทำงานก็เลยกลับมาบ้านพร้อมกับซื้อกาวมาดมเพื่อคลายเครียดด้วย
ซึ่งตัวเองตัวนายวิชาญเองเนี่ยก็มีปัญหาสุขภาพอยู่ด้วยนั่นก็คือป่วยเป็นจิตเวชมานานแล้ว
ก่อนหน้านี้เคยเข้ารับการรักษาแต่รักษาไม่ต่อเนื่องอาการเลยไม่ดีขึ้นนะคะ
ส่วนภรรยาของนายวิชาญบอกว่าอยู่กินกับนายวิชาญมานานกว่าสิบปีแล้วค่ะ
ก็รู้แหละว่านายวิชาญมีอาการป่วยทางจิตควบคุมตัวเองไม่ได้
ชอบทำร้ายร่างกายเอาน้ำร้อนราดเอาไม้ตีก็ทำให้หวาดระแวงกันมาโดยตลอดนะคะ
และอีกอย่างหนึ่งที่น่ากลัวคือชอบดมสารระเหยชอบดมกล่าว
ขณะที่เด็กชายซึ่งเป็นลูกชายอายุสิบขวบคนกลางนี้นะคะ
ก็เคยเล่าให้ฟังก็บอกว่าพ่อนี่นะบางครั้ง
ก็เอาผ้าห่มมาคลุมหัวพี่ชายของตัวเองจนหายใจแทบไม่ออกอะค่ะ
ทั้งตัวเองทั้งพี่ชายทั้งน้องเห็นพฤติกรรมพ่อแบบนี้ก็หวาดกลัว
แม่ก็เลยจะจำเป็นต้องแจ้งตำรวจให้มาควบคุมตัวไปสอบสวนอีกครั้ง
ก่อนที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ